คุณผู้ชมฮะเกิดเหตุสลดอีกแล้วนะครับ
หนูน้อยวัยหนึ่งขวบฮะถูกพี่เลี้ยงทำร้ายจนเสียชีวิต
ใช้หลังมือซัดไปที่หลังของเด็กคุณ
เด็กหนึ่งขวบคุณเลือดกระอักเลยและที่สำคัญโอ้โห
ไม่รู้ว่าซัดแรงขนาดไหนจนเด็กม้ามแตก
เพราะว่าแพทย์ระบุแบบนี้นะฮะม้ามแตกร่างกายบอบช้ำภายในนะครับ

ในพื้นที่ตำบลเนินพระอำเภอเมืองระยองนะครับแม่ของหนูน้อยวัยหนึ่งขวบ
ได้จ้างพี่เลี้ยงเป็นผู้ชายข้างห้องเนี่ยนะฮะ
เลี้ยงน้องคนนี้โดยให้ค่าจ้างวันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
มาได้สองอาทิตย์คุณต่อมาในช่วงเย็นของวันที่ยี่สิบสิงหาคมนะครับ
พี่เลี้ยงก็คือนายจตุรงทุ้ยแปลอายุสี่สิบสองปี
มีเลือดออกปากนะคุณหมดสติตัวเขียว
ชาวบ้านก็รีบถามว่าเด็กเป็นอะไรเด็กเป็นอะไรทำไมหมดสติ

พี่เลี้ยงบอกว่าอะไรติดคอเด็กก็ไม่รู้
เลยจับน้องพาดบ่าแล้วเขย่า
จังหวะเขย่าไม่รู้ว่าปากน้องไปกระแทกกับอะไรอีกหรือเปล่า

ชาวบ้านรีบเข้ามาช่วยโทรเรียกรถกู้ภัย

แต่เมื่อถึงโรงพยาบาลปรากฏว่าน้องหมดสติไปอีกครั้ง
หมอตรวจวินิจฉัยในเบื้องต้นนะคุณนะ
ว่าน้องม้ามฉีกอวัยวะภายในบอบช้ำ
เลือดออกในช่องท้องต้องผ่าตัดโดยด่วน
ก็แจ้งให้แม่น้องรับทราบนะครับ
ทีนี้หมอก็ต้องทำการผ่าตัดจนเสร็จ
ปรากฏว่าอาการน้องไม่ดีขึ้นอาการเด็กไม่ดีขึ้นนะครับ
เด็กอยู่ด้วยเครื่องช่วยหายใจ
ต้องให้ยารักษาระดับความดันเพื่อให้ชีพจร มีชีพจรอยู่
วันคุณก่อนจะย้ายไปรักษาตามสิทธิ์ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในระยอง

แล้วก็ยังตรวจพบเลือดออกในสมองคุณผู้ชม

วัยวะภายในเริ่มไม่ตอบสนองไปทีละส่วนทีละส่วนนะครับ
มีเลือดข้างในสมองจนชีพจรน้องต่ำลงเรื่อย
สุดท้ายนะคุณนะน้องเสียชีวิต
เช้าวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมเมื่อวานนี้นะครับ
แม่และญาติรับร่างน้องมาประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดในตำบลบางบุตรที่อำเภอบ้านค่าย
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าฮะ

โดยทีนี้ทางครอบครัวจะเอาร่างของน้องไว้สามคืนนะครับ
แล้วก็ทำพิธีชาปนกิจในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้เลย
ของเด็กบอกว่าหดหู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นมากนะครับ
หลานไม่น่าจะมาเจออะไรแบบนี้เลย

ก็ใช้ชีวิตกันเพียงลำพังกับลูกสองคนเท่านั้นเองนะฮะ
เพราะว่าพ่อน้องพ่อเด็กเสียไปตั้งแต่เด็กเกิดแล้วนะครับ
ก็เลยมีความจำเป็นต้องฝากให้พี่เลี้ยงเขาเลี้ยง
และไม่คิดว่าพี่เลี้ยงจะทำกับเด็กแบบนี้
นะฮะ แต่รู้สึกหดหู่อะ
คือแบบมันไม่น่าเกิดขึ้น
มันไม่น่าเกิดขึ้นจริง เรื่องแบบนี้เนาะ ทุก ครับ ครับ
ทุกสถานที่ทุกที่ไม่น่าเกิดขึ้น
อันไหนที่ว่าพอทำได้ค่ะอันไหนที่ว่าต้องต้องแล้วแต่
ว่าตัวน้องเขาด้วยตัวแม่เด็กด้วยค่ะเราก็ต้องรักษาสภาพจิตใจ
ด้วยเนาะ นะครับ
ขณะที่หัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดระยอง

ได้นำเงินทำบุญมาช่วยเหลือ สามพัน บาทนะครับ
พร้อมประสานยุติธรรมจังหวัดช่วยเหลือทางคดีด้วยนะครับ
ส่วนทางคดีนั้นตำรวจสพมาพตะพุธนะฮะ
เชิญตัวนายจตุรงค์พี่เลี้ยงมาสอบสวน
ตอนแรกเขาบอกไม่รู้อะไรติดคอเด็กใช่ไหม
ตอนหลังยอมรับสาภาพนะฮะว่าก่อเหตุ
ใช้สันมือเนี่ยคุณตีแล้วก็ทุบน้องไปที่กลางหลัง
ครั้งตีเด็กหนึ่งขวบแบบนี้
ขณะที่จะนำน้องไปอาบน้ำเพราะน้องสน
ประกอบกับตัวพี่เลี้ยงก็บอกว่าเขาเครียดนะตอนนั้น
แล้วก็ไม่คิดว่าที่ตีไปจะทำให้น้องจะทำให้เด็ก
ช้ำในจนถึงขั้นม้ามแตกแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
จากนั้นตำรวจได้นำตัวนายจตุรงค์พี่เลี้ยง
ไปส่งฟ้องศาลจังหวัดระยอง
ฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายนะครับ

ฝากเด็กฝากลูกไว้ให้คนเลี้ยงนะครับ
ก็คิดว่าเขาจะรักแล้วก็ไม่ลงโทษเหมือนแม่ทำ

หนึ่งขวบจริงอวัยวะยังไม่ได้แข็งแรงมากนะคะ ครับ
เห็นใจนะคะแสดงความเสียใจกับคุณแม่ด้วย